ใครไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาต้องตรวจสอบให้ดีค่ะ
มันมีกรณีที่เกิดขึ้นกระบวนการเป็นขบวนการปลอมสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วใช้วิธีการเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูว่าเขาใช้วิธีการไหน
คือขูดขูดขูดเลขอะค่ะแล้วก็มีการตัดแปะ
เรื่องนี้เนี่ยผู้บังคับการกองปราบปรามเขาก็มีการแถลงค่ะ
โดยพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชผู้บังคับการปราบปราม
พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงข่าว
จับนายสิริวัตรบินรวดเร็วอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นชาวสุรินทร์นะคะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสมุทรปราการ
ข้อหาเนี่ยก็คือปลอมแปลงเอกสารสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะคะ
ไปจับได้ที่สถานีรถไฟชุมทางถนนจิระที่อำเภอเมืองนครราชศรีมา
โดยผู้ต้องหาก็รับสารภาพบอกว่ามีเพื่อนร่วมแก๊งซื้อสลากมาจริง
เขาไม่เลือกรางวัลที่หนึ่งนะเพราะว่ารางวัลที่หนึ่งมันดูเป็นจุดสนใจไป
ก็จะเอาเป็นรางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าอะไรแบบนี้
เสร็จแล้วก็เอาไปหลอกขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่รับขึ้นเงิน
ต้องเลือกคนที่แบบมีอายุหน่อยอยู่ที่ร้านคนเดียว
หลังจากนั้นพอได้ตังค์มาค่ะก็เอามาแบ่งกัน
เรื่องนี้นะคะพันธุ์ตำรวจโทนพรัชคำหมาก
สารวัตรกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปราม
ก็บอกว่าได้ข้อมูลมาจากการซัดทอดของคนที่ร่วมกระบวนการ
เขาทำยังไงรู้ไหมคือเริ่มแรกเนี่ย
พอได้สลากใบที่จะปลอมมาแล้วเนี่ยนะ

สมมุติจะจัดการตัดแต่งปลอมเลขเจ็ด
เขาก็จะเอามีดโกนมาขูดขูดขูดขูด

เสร็จแล้วปั๊บอันนี้สมมติอย่างงวดที่ผ่านมาใช่ไหม
ออกสองศูนย์ใช่ไหม แต่พอบางเสร็จปุ๊บ
เขาก็เอาเลขเจ็ดออกทำให้มันบาง
เสร็จแล้วเขาก็จะไปตัดเลขศูนย์มา
แล้วก็ตัดแต่งให้ได้ขนาดเข้ากับใบที่จะปลอม
พอได้ขนาดเท่ากันเสร็จแล้วคุณดูวิธีการต่อไปนะ
เขาเอากาวแป้งเปียกเนี่ยธรรมดาเลย
ทาไปที่เลขแล้วก็เอามาวางบนสลากใบที่ขูดไว้อะ
นี่ไงจากสองเจ็ดขูดเลขเจ็ดออกไปแล้ว

หลังจากนั้นยังไม่จบนะคะ
แล้วเอาเตารีดรีดรีดรีด
จนกว่าแป้งเปียกมันจะละลายเป็นเนื้อเดียวกัน
หลังจากนั้นก็เอางี้ค่ะไปขึ้นรางวัลเลย
ก็เลือกร้านว่าเอ๊ะร้านไหนนะไม่ค่อยจะตรวจสอบ
ตรวจสอบสลากน้อยน้อยที่สุดเนี่ยเขาก็จะไปขึ้นเงินที่ร้านนั้น
ส่วนทางด้านสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เขาก็แนะนำวิธีการตรวจสอบสลากเบื้องต้น

เพราะว่าสลากจริงเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษ
คุณผู้ชมส่องกับเครื่องแบ็คไลท์แสงไฟสีขาว
หรือว่าแสงสว่างมันจะมองเห็นเลยนะคะ

จะเห็นเป็นลายน้ำรูปนกวายุพักในเนื้อกระดาษ
มันจะเห็นเป็นเส้นไหมเห็นไหมคะ
พาดผ่านตัวเลขเนี่ยเรืองแสงแบบหน้าจอนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
จะต้องใช้โปรแกรมตรวจสอบค่ะ
สังเกตตัวเลขที่ปรากฏขึ้นมาค่ะ
ต้องดูนะคุณทัศนัยคุณซื้อสลากบ่อยต้องดู
อันนี้คือมันจะขึ้นมาทั้งปีพศงวดวันที่
แล้วก็ชุดตัวเลขมันจะต้องตรงตามที่สลากระบุ
ตัวเลขมันจะไม่ตรงไงเกิดคุณซื้องวดนี้
มันก็ต้องขึ้นมาว่าเป็นงวดของวันที่สิบหกกันยา
บางทีเขาไปเอาสลากมาแปะไม่ได้